ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุนความรักคนโสดจะมีคนใกล้มาสนใจ
แต่ใจกลับไปอยู่ที่คนไกลออกไปที่พบระหว่างเดินทาง
ผู้ใหญ่จะชักจูงคนเหมาะสมมาให้
คนมีคู่จะขุนคล่องหมองใจพร้อมลุกลามเสมอ
สุขภาพจะเจอโรคไขข้อหรือปอดผิดปกติ
ถึงมีอาการเล็กน้อยให้รีบพบแพทย์
อุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีแต่ระวังภัยเกี่ยวกับแขนหรือมือเล็กน้อย
การเงินจะได้รับผลดีมีโอกาสได้ผลประโยชน์จากราชการองค์กรรัฐ
มีเงินได้หลายทางแต่รายจ่ายก็มาก
ใช้จ่ายหรูหราบำเรอความสุขเงินเข้ามากแต่ก็ออกง่ายและเร็ว
การงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจอยู่ในเกณฑ์ดี
มีคนมีเกียรติมีชื่อเสียงมาช่วยเหลือเกื้อกูล
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์